ผู้ชายคนนี้เอาปืนลูกซองยิงภรรยาใหม่ตัวเองเสียชีวิต
เพราะไม่พอใจนะคะที่ภรรยาใหม่เนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งไปที่บ้านของภรรยาเก่าค่ะ
เกิดการสูญเสียขึ้นเลยนะคะนี่คือบ้านหลังที่เกิดเหตุค่ะ
อยู่ที่ตำบลสำโรงอำเภอพระพลาชัยที่บุรีรำผู้
ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนางสาวเจนจีราหรือว่านางสาวเจนนะคะอายุสิบเก้าปี
ถูกยิงนะคะมีรอยรูกระสุนเก้าแผล นำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา
มือปืนคือสามีของเธอนายธีรพัฒน์ค่ะอายุยี่สิบห้าปี
ก็หลบหนีไปหลังจากที่ก่อเหตุค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่านางเสาเจนเนี่ยเป็นเพื่อนกับลูกสาวของเธอ
แล้วเมื่อวานนี้มาหาที่บ้านก็เลยดื่มเหล้ากินกันนะคะ
จนสามทุ่ม ในเป๊ะนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ย
มาจากไหนก็ไม่รู้เดินเข้ามาแล้วก็ยิงปืนหนึ่งนัด
จนนางสาวเจนเนี่ยล้มลง ลูกสาวของเธอ
ซึ่งเคยเป็นภรรยาในเป๊ะเนี่ยนะคะ ก็แต่ว่าเลิกกันไปแล้วนะคะ ครับ
ก็ไม่ไม่ทราบไม่ทราบว่าลูกลูกเขยเนี่ยมาได้ยังไงนะคะ
เพราะว่าลูกเขยไม่เคยมาเยี่ยมบ้านเลยอดีตลูกเขยไม่เคยมาเลย
แล้วก็ไปอยู่กินกับผู้ตายมาได้สี่ปีแล้วนะคะ
เชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องหึงหวง
เพราะว่าผู้ตายเคยเล่าให้ฟังว่าสามีเนี่ยเคยห้ามนะ
ให้มาที่บ้านหลังนี้เด็ดขาดค่ะบ้านภรรยาเก่าเขา
ที่แฟนเข้ามาก็ไม่รู้นะว่าแฟนเข้ามาแต่ว่านั่งหันหลังให้ไงอยู่ก็ได้ยินแต่เสียงโป้งเลยแล้วก็ คนตายก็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
ในเป๊ะเนี่ยล่าสุดมอบตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจก็นำไปค้นห้องนอนนะคะแล้วก็เจอปืนค่ะ
เป็นอาวุธปืนลูกซองแบบไทยประดิษฐ์
แล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ

รับว่าไม่อยากให้ภรรยาไปบ้านหลังนั้น
แต่ว่ารายละเอียดขอให้การในชั้นศาล
แล้วก็อยากขอโทษครอบครัวภรรยาค่ะ

ว่าทำไมเขาถึงไม่อยากให้ภรรยาใหม่
ไปที่บ้านของอดีตภรรยานะคะ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยไปเจอข้อมูลอีกส่วนหนึ่งค่ะ
ก็คือประมาณสักหกโมงครึ่ง
ของเมื่อวันที่ห้าเนี่ยนะคะมีการแชทคุยกันค่ะ

คุยกันในลักษณะที่ห้ามไม่ให้ไปบ้านหลังนั้น
แต่ว่าภรรยาตอบกลับมาบอกก็มาแล้วพรุ่งนี้กลับ
หลังจากนั้นมีการโทรไลน์คุยกัน
แล้วฝ่ายชายสุดท้ายบอกว่าเดี๋ยวไปหา
เนี่ยค่ะทางผู้ต้องหาเนี่ยระบายกับตำรวจนะคะ

และภรรยาก็ขัดคำสั่งเขาที่ไม่ให้ไปบ้านหลังนั้น
แล้วตัวเองก็เมาด้วยก็เลยทำให้ก่อเหตุขึ้นนะคะ

ศพของนางสาวเจนจิราก็กลับมาที่บ้านเกิดแล้วนะคะ
ญาติพี่น้องก็เสียใจกับเหตุการณ์
แล้วก็รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
แม่ผู้ตายบอกว่าตอนที่ลูกสาวอยู่กับลูกเขย
เดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็คืนดีกัน
ตอนสุดท้ายเนี่ยเลิกกันไปแปดเดือน
จะกลับมาอยู่ด้วยกันได้ไม่ถึงสิบวันค่ะ
แฟนไม่ค่อยทำงานขี้เกียจ
ก็เลยลูกต้องกินนมต้องหาเงินซื้อนมให้ลูก

เขาก็ฉีดวัวฉีดควายวันละสองสามร้อยเขาก็อยู่ได้

เขาอยากกลับไปพักคืนดีกับเขาเพราะเขายังรักเขาอยู่
แม่ก็ส่งไปไปหากันยังไม่ถึงสิบวันเลย
ทำไมจะทำอย่างนี้ด้วยเนอะเพราะหึงหวง คนพูดในโทรศัพท์
บางทีก็เครือคาดยาวเราน่ะพูดเขาก็ยังหวงหึงหมด
ในเป๊ะเนี่ยนะคะก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แล้วก็ตอนที่นำตัวกลับโรงพักเนี่ย
ผู้สื่อข่าวบอกลูกสาวเขาก็ไปส่งพ่อ
แล้วก็มีการสั่งเสียกันแล้วก็เบื้องต้น
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน